เชื่อหรือไม่ว่าบ่อน้ำเนี่ยมันเป็นสีชมพู
มันเป็นสีชมพูเกิดจากอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
เห็นไหมว่าชมพูชมพูจริง
ออกไปทางม่วงด้วยซ้ำ เออ ใช่ขุ่นม่วง
หลายคนคือตั้งคำถามขึ้นมาก่อนเลยว่าเฮ้ยมันมีสารพิษเจือปนหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นต้องไปพิสูจน์แล้วค่ะ
บ่อที่เห็นอยู่นี้นะคะอยู่ที่บ้านหนองสมอตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองนครราชศรีมา
บ่อนี้ถูกขุดเอาไว้มานานกว่ายี่สิบปีแล้วค่ะเจ้าของบ่อเขาขุดเอาไว้สำหรับเลี้ยงปลา
แล้วเจ้าของเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีมาตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้แหละนะคะ
จนมาถึงกุมภาพันธ์เนี่ยประมาณสักเดือนนิดเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มมีสีเข้มขึ้นเรื่อยสีแปลกแบบนี้เจ้าของบ่อบอกเลย
มันจะปลอดภัยหรือเปล่าล่ะทีเนี้ยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยนะก็มีคนแก่อยู่อะ
มีพ่อมีแม่นะแล้วก็ยังมีหลานตัวเล็กอีกคนนึง
กลัวว่ามันจะมีสารพิษสารอันตรายปนเปื้อนและทำให้เกิดอันตรายต่อคน
ก็เลยแจ้งไปยังหน่วยงานให้มาตรวจสอบนะคะ ครับ
เจ้าของบ่อก็คือคุณสุรีรัฐสารคล่องบอกว่าทางสำนักงานสิ่งแวดล้อม
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสมอพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากรพสตหนองพระลานเนี่ย
ลงพื้นที่มาตรวจสอบบ่อน้ำแล้วนะวิธีการตรวจสอบก็คือต้องให้รู้เลย
รสกลิ่นสีเนี่ยเป็นยังไงอันดับแรกนำถังพลาสติกตักน้ำจากบ่อขึ้นมาก่อน
ดมก่อนค่ะดมสิมีกลิ่นไหมอันดับแรกพิสูจน์ได้จากการดมกลิ่น
ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นปกติเลย อะงั้นต่อไปทดสอบดูซิ
เอาผ้าขาวมาจุ่มลงไปในน้ำมันจะมีสีติดขึ้นมาไหม มันจะขึ้นมาเป็นสีม่วงไหม
ไม่มี ไม่มีสีติดมาอะงั้นลองเปิดก๊อกน้ำที่อยู่ใกล้ๆดู
เป็นน้ำปลาปลาดูซิมันสีน้ำเปลี่ยนไหมน้ำจากปลาปลาที่อยู่ใกล้ใกล้บ่อ
ก็เป็นสีใสปกติ เออก็เขาก็พิสูจน์แหละ มันมาจากคนละที่หรือเปล่า
พยายามหาคำตอบว่ามันจะเกิดจากอะไรนะ อีกวิธีหนึ่งแล้วกัน ครับ
ต้องใช้สิ่งมีชีวิตอย่างปลาคือปล่อยปลาลงไปเลยนะฮะ
สังเกตดูสิปลามันยังไหว้ได้อยู่ไหมมันตายหรือเปล่า แล้วเป็นไง
ปรากฏมันก็ไหว้ปกติยังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นแล้วยังหาสาเหตุไม่เจอนะ
อันนี้คือแค่เบื้องต้นนะ ชมพูใช่
เพราะว่าทดสอบทั้งเรื่องของสีและกลิ่นและก็ไม่มีนะคะ
ทำยังไงต่อล่ะทีนี้ ประสานไปยังสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคสิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมา
อยากจะให้ลงพื้นที่มาเก็บตัวอย่างไปพิสูจน์หาสาเหตุการเปลี่ยนสีของน้ำหน่อย
มันจะมีสารปนเปื้อนอะไรไหมหรือมันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรที่จะเป็นอันตรายหรือเปล่า

แต่อย่างหนึ่งที่ยังไม่พิสูจน์ก็คือเรื่องของรถ
แต่เห็นแบบนี้ใครจะไปกล้าดื่มถูกไหม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพิสูจน์เองด้วยการดื่มกิน

แต่รอหน่วยงานภาครัฐมาช่วยพิสูจน์
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาลงพื้นที่มาเร็วนี้แหละ

คือแบบว่าใส่น้ำสีเหลืองอำพันธ์ลงไปเลยนะ
แล้วเติมโซดาเติมน้ำไปจากเหลืองเข้มนะ

ไม่ไปเป็นบาร์เทนเดอร์เลยล่ะ

ให้หน่วยงานภาครัฐมาทำการตรวจสอบนะครับ